เพราะเป็นเรื่องร้อนในวันนี้เลยทีเดียวนะคุณ ณัฐพงศ์ ครับ

ไปแล้วนะคะศรีสุวรรณจัญญานะคะ
กับเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดระหว่างที่

เพื่อที่จะไปแจ้งความเอาผิดคุณโน๊ตอุดม
กรณีที่มีการไปเดี่ยว
แล้วก็พาดพิงนะคะปรากฏว่ามีคนเข้าไป
ชกคุณศรีสุวรรณกลางวงสัมภาษณ์สื่อค่ะ
ออกไปชุมนุมครับ
ช็อกกันหมดค่ะ วันนี้ช็อกกันหมดเลยเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะครับ
คือตอนสักพักหนึ่งเนี่ยต้องมีคนเข้าไปแยก

ข่าวต้องรีบเข้าไปแยกว่านี่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานของนักข่าว
ไมค์กำลังจ่อสัมภาษณ์คุณศรีสุวรรณเลยนะคะ
คุณศรีสุวรรณก็กำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่กองปราบนะคะ
ชายปริศนาซึ่งเรามารู้ทีหลังก็คือ
ลุงศักดิ์หรือว่านายวีระวิทย์รุ่งเรืองสิริผลนะคะ
อายุ หกสิบสอง ปี เป็นกลุ่มศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการ
นายวีรวิทย์เนี่ยแฝงตัวมาเป็นนักข่าวนะคะ
แล้วตามรายงานก็คือกำลังสอบถามประเด็นการร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณอยู่ว่า
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดี แปด ปีนายกจะมีการแจ้งความคนเห็นต่างหรือเปล่า
ยังไม่ทันจะถามจบเลยนายวีรวิทย์เข้าไปรัวหมัดชกต่อยนายศรีสุวรรณกลางวงสัมภาษณ์
ก็อย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมมีทั้งต่อยมีทั้งเตะแม่ไม้มวยไทยออกท่าด้วยนะคะครับ
นักข่าวก็อึ้งกันทั้งวงจนเจ้าหน้าที่ต้องรีบออกมาแยกออกอะค่ะ
กันตัวนายศรีสุวรรณให้ไปอยู่ในกองปราบก่อน
เนี่ยค่ะโอ้โหคุณวีรวิทย์ให้สัมภาษณ์บอกว่า
เขาคาใจที่นายศรีสุวรรณจะแจ้งความจับคนที่ออกมาชุมนุมหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมแปดปีนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเขาเองเป็นหนึ่งในคนที่ชุมนุม วันนี้ตั้งใจมาเพื่อตบสั่งสอน
กราบขอโทษกองปราบที่มาทำแบบนี้ถ้าถูกดำเนินคดีพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
และที่มาวันนี้ไม่มีใครจ้างแต่ตั้งใจมา
ผมคนหนึ่งแหละที่ชุมนุม นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจมาตบเพื่อสั่งสอน ผมอายุ หกสิบสอง ปี ผมจะตบไอ้แลมโบ้ไอ้แลมโบ้มันต้องชั่วที่สุด ผมจึงตบ
แม้กระทั่งไอ้ศรีสุวรรณ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนิทกับผม
เขาก็ฝากมาตบด้วย แต่ผมไม่เอ่ยชื่อ ตบครั้งนี้ ผมกราบขอโทษสำนักงาน
กอช ที่ผมมาทำตรงนี้เพราะไม่มีโอกาสเลย
เหตุผลนี้ผมจึงมาตอบสั่งสอน ผมตั้งใจแบบนี้จริงๆ
ถ้าผมถูกดำเนินคดีผมพร้อมที่จะเข้าขบวนการยุติธรรม
มาฐานะเพื่อตบไอ้นักร้องให้มันหยุดร้องสักที
นี่ค่ะก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวต่อเลย
หลังจากพายุหมัดสงบคุณผู้ชม คุณศรีสุวรรณจันยาออกมา
เปิดแผลที่โดนต่อยให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะครับ
บอกว่าได้รับบาดเจ็บที่ปลายคางนะคะเจ็บร่างกายไม่เท่าไหร่เจ็บใจมากกว่า
และเชื่อว่ามีการ วางแผนเตรียมการเป็น ขั้นเป็นตอน ก็เจ็บปวดพอสมควรนะ
ถือเป็นบทเรียนและจะระวังตัวมากขึ้นแล้วก็ยืนยันบอกไม่ท้อ

ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ ที่เราจะต้องดำเนินการ
แต่ว่าถามว่าท้อไหมไม่ครับ
คนอย่างศรีสุวรรณไม่มีคำว่าท้อเรื่องประเภทนี้
เราก็คงทำหน้าที่ของเราต่อไป
ผมไม่สนใจเขาไม่อยู่ในสายตาผมนะครับ

ส่วนเขาเอามาทำร้ายผมเพื่อหวังเจตนาอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขา
ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ทางกฎหมายที่เขาจะต้องรับกรรม
เนี่ยค่ะอันนี้ตอนให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกเจ็บที่ปลายคาง
หลังจากนั้นมาให้สัมภาษณ์กับคุณภาคภูมิเมื่อสักครู่นี้
บอกว่าเริ่มปวดหัวปวดคอเล็กน้อยหันซ้ายหันขวาลำบากขึ้น

แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะบอกว่าตั้งแต่คู่กรณีเดินเข้ามาหาเนี่ย
ก็เห็นความผิดปกติแล้วก็เลยตั้งการ์ดรับได้ทันทีที่เขาปล่อยหมัดแรกมา
แต่ว่าไม่อยากสวนกลับเพราะแค่นี้คุณศรีสุวรรณบอกว่า
ไม่คณามือผมหรอก อย่าลืมผมเป็นเด็กเกษตรแม่โจ้นะ
ร่างกายผมแข็งแรงฟิตอยู่ตลอด
เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์คุณภาคภูมินะคะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าที่แน่ไปแจ้งความที่สนพหลโยธิน
เพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีฐานทำร้ายร่างกาย
แล้วก็จะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนำมาประกอบการแจ้งความด้วยค่ะ
ไปต่อเลยปรากฏวันนี้ก็เลยต้องไปอีกที่หนึ่งด้วยนะคะ ที่สน.ครับพหลโยธิน
ขณะที่นายวีรวิทย์นะคะหรือรู้ศักดิ์นะคะก็ได้ หลังก่อเหตุก็กลับบ้านมาไลฟ์นะคะผ่านช่อง YouTube ส่วนตัว
ตามรายงานบอกมีคนโทรเข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยรับสายจนเมื่อย
มีคนโอนเงินมาบริจาคให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ
นายวีรวิทย์เนี่ยเป็นดีไซเนอร์เปิดช่อง ยูทูบ ชื่อศักดินาเสื้อแดง
แล้วก็เคยชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นผู้ร่วมชุมนุมกลุ่มคณะราช
เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมปีที่แล้วเคยชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลร่วมกับกลุ่มแรงงานที่เดือดร้อนและก่อเหตุ
ตบศีรษะนายเสกสกลหรือแรมโบ้อีสานหลังจากนั้นก็ถูกนายเสกสกลต่อยหน้าอกคืนค่ะ